นี้เดี๋ยวจะพาไปดูนี่หน่อยละกัน
เขาบอกว่าแข่งเรือแข่งพายนั้นแข่งได้

แต่เรื่องของการแข่งกินนั้น
ไม่มีทางแล้วครับที่จะมาชนะพวกเราได้
จริงหรือเปล่า

กินได้ต้องใจรักแบบนี้
ไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรครับ

บอกให้ก่อนเลยละกันเดี๋ยวจะงง

สาม สอง หนึ่ง ศูนย์กิน

กติกาแค่สามสองเท่านั้นก็คือ
กินจำปาดะสองกิโลกรัม

คุณค่ะเอาเม็ดออกด้วยนะ
จำปะดะมีเม็ดนะ เออเอา

ก็นำผลที่เหลือมาชั่งกิโล

เบอร์หนึ่งชนะเลิศได้๑๕๐๐บาท

ห้าร้อย บาท ดิฉันอยากรู้ว่าเขาทานหมดจริงๆไหมอะ

แต่บางคนไม่หมดก็ไปชั่งกิโลไง
ก็ถือซะว่าใครกินได้เยอะที่สุดก็คว้าแชมป์กัน
เหลือก็เอากลับบ้านไปทานต่อใช่
แล้วดูบรรยากาศสิครับเขาไปทานกันนะครับ
ทุกเพศทุกวัยไปกันได้หลายคู่
ไม่ว่าจะเป็นคู่เพื่อนคู่สามีภรรยาคู่แม่ลูก
คู่เด็กเล็กเด็กแดงกันก็ไปทานกันได้ล่ะ

ดิฉันคู่คุณชนะคุณนิวนาวคู่น้องสเกล
ส่วนคุณจะเป็นคนทานใช่ไหม
ป้อนนี่แหละคุณเนี่ยต้องเป็นคนทำ

มันสนุกตรงที่ว่าคนป้อนเนี่ยเขาต้องปิดตาไว้ไม่ได้เห็น

คือป้อนก็คือแบบไม่ได้เห็นว่าเขาเป็นยังไง

สภาพยังไงอยู่ สภาพการกินเนี่ยมันยังดีอยู่ไหมยังไหวไหม

ยังยังยัง

พอยังเข้ามาอีกเลย ยังไม่หยุดอีก

ก็สนุกสนานกันไปแหละครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าคนที่ชนะเลิศนะครับ

กินกันได้กินกันดีกินจำปาดะไป

สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักจำปาดะ

เออมันเหมือนเป็นลูกครึ่ง

แต่ว่าเนื้อสัมผัสจะแบบนิ่มหน่อย

แต่ส่วนใหญ่เขาเอามาแปรรูปกันเยอะนะ

ก็เอามาเป็นจำปาดะทอดบ้าง
หรือว่าเอามาทำเป็นเค้กจำปาดะ

อีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะถามคุณผู้ชมเหมือนกัน
เคยลองไหมกับจำปาดะแปรรูป

ไม่เคยเห็นนะคล้ายกับขนุนไง